ไปที่นครพนมกันหน่อยนะคะ อันนี้ก็อุกอาจเหมือนกันเลยค่ะ คือมีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ๆก็ไปคว้าจอบกับมีดไดย่าวิ่งไปไล่ฟันผู้ชายอีกคนนึงนะคะ ฟันเข้าไปกลางหน้าผากเลย คือก่อนฟันนี่ไปกระทืบเขาก่อนด้วย แล้วก็เอามีดฟันเอาจอบฟัน ซึ่งภาพวงจรปิดเนี่ย จับภาพได้นะคะนี่ค่ะ นี่นาทีชีวิตเลย คนก่อเหตุมาวิ่งไล่ฟันอะ คนหนีตายก็หนีตายแล้วเนี่ยจนเขาล้มลงไปอะ ไม่หยุดนะคะ ไม่หยุดเลย ทั้ง
กระทืบทั้งฟันแบบไม่ยั้งมือนึงถือเห็นไหมเมื่อกี้คือท่าแบบใช้เท้าอะมือนึงถือจอบมือนึงถือมีดไดย่าค่ะ แล้วฟันไม่หยุดเลยแล้วนี่กลางวันแสกๆนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านทรายมูลในอำเภอธาตุพนมค่ะคนก่อเหตุชื่อจิตวัฒน์หรือในต่ายอายุสี่สิบเอ็ดปี คนตายเนี่ย ชื่อนายทองสาอายุหกสิบปีแล้วค่ะอายุต่างกันน่ะจะไปสู้แรงยังไงไหว หลังจากก่อเหตุเสร็จนายจิตวัฒน์ก็กระทืบซ้ำอีกฟันซ้ำอีก หลังจากนั้นก็ลาก
ไปไว้ข้างทางค่ะนี่เขายังไม่สาแก่ใจนะคะคิงไม่จบนะขออนุญาตหยุดภาพนะคุณ ผู้ชมคือมันโหมันโหดร้ายอะ นี่เขายังไม่ หยุดเลยอะสองนาทีกว่าที่เขาไม่หยุดมือเลยทั้งที่คนเจ็บนี่ล้มลงไปแล้วหลังจากนั้นก็ลากคนเจ็บไปไว้ข้างทางแล้วตัวเองก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะคะเจ้าหน้าที่กับชาวบ้านก็เข้ามาควบคุมตัวฮะ โอ้โฮ คือกระหน่ำซ้ำไม่หยุด
ติดยา ติดยาบ้ามานานแล้วหลายปี นี่ล่าสุดก็เพิ่งเสพยาบ้ามา แล้วกินเหล้ามาด้วย พอเสพยาบ้าและกินเหล้า
อยู่อยู่ความไม่พอใจมันก็เกิดขึ้น ครับ
ผมไม่พอใจลุงทองสาเพราะเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน
แล้วก็ชอบมาดุด่ามาข่มขู่ผมฝังใจแถมวันที่เกิดเหตุเนี่ย
มาถากถางผมหาว่ามอเตอร์ไซค์ของผมมันเก่า
โซ่รถก็ขาดไม่มีปัญญาซ่อมน้ำมันก็หมดไม่มีปัญญาเติม
ผมทนไม่ไหวอะ ผมก็เลยวิ่งไปเอาจอบกับมีดไดย่ามาฟันทิ้งซะเลย
โอ้โห นี่แหละค่ะ คนติดยา ติดเหล้า
คำพูดคำจามันหาเหตุผลไม่เจอจริงๆนะ ครับ
ส่งคุณออสซี่ดนรวีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่นะคะ
ตรงจุดเกิดเหตุนี่ยังมีมีดตกอยู่เล่มหนึ่งอยู่เลยอะค่ะ
เนี่ยเห็นไหม เราได้ภาพวงจรปิดจากร้านขายของชำช่วงก่อนเกิดเหตุมานะคะ
ประมาณสิบโมงยี่สิบสี่นาทีเมื่อวานนี้จะเห็นนายตาย
คนก่อเหตุเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้าน นี่ค่ะ จอดเสร็จปุ๊บ อืม
มาร้านของชำคุณว่าเขาซื้ออะไรอะ เหล้าเหรอ ถูกต้องซื้อเบียร์
ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ อืมจากนั้นแป๊บเดียวเองค่ะ
ก็จะเห็นมอเตอร์ไซค์ลุงทองสานี่คนตายอะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาที่ร้านขายของชำเหมือนกัน แล้วก็เดินเข้าไปข้างใน
ผ่านไปสักประมาณนาทีหนึ่งอะค่ะ นายจิตวัฒน์ เดินออกมาจากร้านพร้อมกับถุงที่ซื้อเบียร์มาแล้ว
แล้วผู้ตายก็เดินตามออกมาด้วย แล้วทั้งคู่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปพร้อมกัน
ไม่รู้ว่านัดกันหรือจังหวะบังเอิญนะคะ เราได้ภาพวงจรปิดในร้านชำมาด้วยเหมือนกัน
ขอดูภาพในร้านชำหน่อยนะคะนี่ ตายกำลังจ่ายเงินซื้อเบียร์อยู่
หมวกแก๊ป ใส่เสื้อลายสก๊อต คุยกับแม่ค้าอยู่ประมาณนาทีนิด
แล้วลุงทองสาที่สวมเสื้อลายสก๊อตสีฟ้าขาวก็เดินเข้ามาในร้าน
นี่เดินเข้ามาในร้านอ้าว หันมามองหน้ากันแล้ว น่ะ ทะเลาะกันค่ะ อืม
ทะเลาะกันในร้านชำเห็นไหมมีปากเสียงกันในร้านชำ
แล้วก็เดินออกจากร้านไปพร้อมกัน เราได้คุยกับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
บอกว่าประมาณสักสิบโมงคนตายเนี่ยมานั่งดื่มเบียร์กับสามีเธอที่ร้าน
แล้วระหว่างที่ยืนร้องเพลงอยู่อยู่คนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้าน
ชี้หน้าคนตายแล้วข่มขู่บอกเดี๋ยวฆ่าให้ตายเลย
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปไปไหนรู้ไหม ไปไหนฮะ
ไปร่วมงานกระถิ่นจ้ะ ไปงานบุญจ้ะ ไปร่วมงานกระถินนะจ๊ะ ออกไปงานบุญ
ทีนี้ระหว่างนั้นเนี่ยก็มีคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาก็เตือนคนตายบอก
ระวังตัวไว้นะไอ้นี่มันเอาแน่เอานอนไม่ได้เดี๋ยวจะโดนทำร้าย
คนตายบอกเออไม่เป็นไรหรอกมั้งคงไม่มีอะไรอืม
ไปเกือบสองชั่วโมงพอขบวนกระถิ่นผ่านหน้าร้านไปปุ๊บ
คนตายก็ขี่มอเตอร์ไซค์ จอดที่หน้าร้านแล้ววิ่งเข้ามาในร้านค่ะ
แล้วก็เห็นว่าในตายคนก่อเหตุวิ่งมาเหมือนจะทำร้าย นายทองสาก็เลยวิ่งหนีไปหลังร้าน
ตายก็วิ่งตามไปแล้วทั้งคู่ก็ไปเจอกันบนถนน
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเลยค่ะ ทองสาวิ่งหนีตาย
จิตวัตรวิ่งไล่ฟันทองสาสะดุดพลาดท่าเสียทีล้ม
จิตวัตรตามไปทั้งกระทืบทั้งฟันเอาจอบฟันทีเอามีดฟันทีอยู่อย่างนั้นนะคะ
แม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวบอกก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าสองคนนี้เขามีเรื่องอะไรกันมาก่อน
แต่ยืนยันได้ว่าวันเกิดเหตุคนตายไม่ได้พูดจาอะไรกับผู้ก่อเหตุเลย
อยู่คนก่อเหตุก็มาข่มขู่ว่าจะฆ่าก่อน
เบื้องต้นร่างนายทองสาเนี่ยครอบครัวนำไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านแล้วนะคะ
ภรรยานายทองสาเล่าบอกว่าแต่งงานอยู่กินกับนายทองสามาสี่สิบเอ็ดปี
นายทองสาเป็นคนขยันแล้วก็ขี้สงสารชอบช่วยเหลือคนอื่น
คือขนาด
นายจิตวัฒน์คนก่อเหตุอะนายทองสาเคยซื้อขนมเลี้ยงมาแล้วด้วยนะ
ก็ยังงงอยู่เหมือนกันว่าจิตวัฒน์เป็นอะไร
ทำไมถึงมาทำร้ายสามีเธอจนตายขนาดนี้
ส่วนที่อ้างบอกว่าสามีเธอไปดูถูก
ภรรยาบอกไม่มีทางเป็นไปไม่ได้
เพราะสามีเธอไม่เคยพูดจาไม่ดีกับใครและไม่เคยล้อเลียนใครด้วย
ส่วนพฤติกรรมผู้ก่อเหตุเนี่ยสิน่าสงสัยกว่าอีกน่าข้องใจกว่าอีก
เพราะก็รู้มาตลอดว่าติดยาเสพยาเป็นประจำ
เสพไม่พอคลั่งอีกต่างหาก

เกือบจะโดนทำร้ายมาแล้วด้วยซ้ำ
เขาเคยมีปัญหาอะไรกันบาดหมางใจ

คุณสามีพี่เคยมาบอกไม่มีทีท่าคำข่มขู่

เขาก็ไป วิ่งรถ

เขาให้การว่าคนตายไปล้อเรื่องมอเตอร์ไซค์ห้างอะไรอย่างนี้

ไหน ไม่มีไม่ใช่นิสัยของสามีเราด้วย
ไม่เขาไม่เคยพูดให้ใครหรอกเขาเป็นคนดี
เราได้คุยกับพ่อของคนก่อเหตุด้วยนะคะ
คุณว่าลูกต้องขนาดไหนพ่อถึงบอกว่า
ถ้าโทษถึงขั้นประหารชีวิตก็ทำเลยเถอะครับ

คือพ่อยอมรับว่าลูกพ่อเป็นคนอารมณ์ร้อนแล้วก็ติดยาตั้งแต่สมัยเรียน
ส่งไปเรียนหนังสือมันก็ไปดมกาวเรียนก็ไม่จบ
หลังจากนั้นเนี่ยมันก็เล่นถือจอบไล่ทุบ
ตีพ่อตีแม่ตีหลานสาวอีกสองคน

เปลี่ยนคำถามใหม่เป็นแจ้งไปแล้วกี่ครั้งดีกว่า

แต่สุดท้ายก็ถูกปล่อยตัวออกมาอยู่ดีอะ

และอยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ถ้าต้องประหารชีวิตก็ลงโทษไปเลย

และทำให้คนดีๆต้องมาตายแบบนี้อีก คุณ พ่ออยากจะพูดจาขอโทษอะไรถึงครอบครัวผู้เสียชีวิตไหมครับ ยังไม่ฉีด ผมก็ ไปทุกวันผมผมไปขอโทษยกมือไหว้เขาก็เขาก็ เขาก็เป็นเด็กกว่าผมเนี่ย ไปยกมือไหว้เขาบอกขอโทษ เดี๋ยวลุงไม่รู้ว่าเขาเป็นผมไม่ได้แกล้งไม่ไม่ไม่ได้อันนั้นเขานะไม่ได้บอกเขา สิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ผมก็บอก ครับ ครับ
จะประกันตัวลูกชายไหมฮะหรือว่าปล่อยไปตามกระบวนการกฎหมาย อืม ปล่อยไปตามกระบวนการกฎหมายนะครับ ผม
เป็นเปี้ยเป็น ง่อยไปเลยนะ มันโอ้มันมันเหลือทนอะ

บอกว่าลูกชายเนี่ยต้องไปทำให้คนดีต้องตาย

ชาวบ้านทุกคนยืนยันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่านายทองสาผู้ตายเนี่ยเป็นคนดีจริงค่ะ
ไม่เคยมีประวัติทะเลาวิวาสหรือว่ามีปากเสียงกับใครเลยนะคะ
แต่ในส่วนของนายจิตวัฒน์คนก่อเหตุน่ะเหรอ

ติดยาเสพติดมานานพ่อแม่ยังทำร้ายได้อะ
เบื้องต้นสพธาตุพนมคุมตัวจิตวัฒน์ไปตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะนะคะ
ไม่ต้องตกใจม่วงแน่นอนอยู่แล้วเพราะเจ้าตัวก็พูดเองว่าเพิ่งเสพยาบ้ามาค่ะ
แจ้งข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งและฆ่าผู้อื่นจนถึงแก่ความตายค่ะ
พ่อยังไม่เอาแล้วเลยนะฮะเจอแบบนี้เอื้อมระอา